อืมค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวให้มาดูคลิปคลิปนี้ค่ะ
คือนักท่องเที่ยวที่เขาไปเที่ยวเขาบอกว่าทนไม่ไหวจริง
ต้องถ่ายคลิปเอาไว้เพราะสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่เนี่ย
ที่ภูทับเบิกเขาไปเที่ยวดื่มดำธรรมชาติ

ก็มีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์แล้วโอ้โหเบิ้ลเครื่องเสียงดังมาก
แล้วช่วงเวลาเนี่ยนะตีห้าโอ้โหตีห้าภูทับเบิกที่เพชรบูร

มาชมขยะนะครับ มาพักเอาบรรยากาศธรรมชาติ
ก็มาฟังเสียงครับพวกขยะแต่เช้าเลย สนใจ ธรรมชาติ จะหลับจะนอน

ต้องการความสงบต้องการแบบดื่มดำกับธรรมชาตินะ
ถูกต้องฮะที่เนี่ยค่ะภูทะเบิกเพชรบูรณ์นะคะ
แต่นักท่องเที่ยวคนอื่นเขาบอกว่าเสียงมันดังมาก
เสียงเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์ดังจริง
คนที่เขาอยากจะเที่ยวอย่างสงบอย่างมีความสุขเขาเซ็งกันหมด
เขาก็เลยต้องเอาโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้
คือมันเริ่มเสียงดังกันตั้งแต่ตีห้าแล้วอะค่ะ
ตีห้าเนี่ยมาจากเสียงเพลงลูกทุ่งก่อน
เพลงลูกทุ่งดังลั่นเลย
คนที่เขาไปเที่ยวกันเขาอะไม่เป็นไรทำใจทำใจ ครับ
สักพักหนึ่งหกโมงเจ็ดโมงเนี่ยมาแล้ว
เสียงเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์
สตาร์ทเสียงดังเบิ้ลเครื่องเสียงดัง
เป็นครึ่งชั่วโมงนะคะ โอ้โหดูนี่ฮะ
นี่ค่ะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเขามากลุ่มเดียวกันหรือเปล่านะ
ที่เขาเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์คือมันไม่ใช่คันเดียวนะคะ
แต่มันจะกลุ่มเดียวไม่กลุ่มเดียวมันก็ไม่ใช่ที่ไม่ใช่เรื่อง
เหมาะไม่เหมาะจริงนักท่องเที่ยวคนอื่นเขาบอกไม่ไหวค่ะ
ขอถ่ายคลิปเอาไว้หน่อย ตั้งใจว่าจะต้องตักเตือนนะคะ
คือเจ้าของที่พักตรงนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาก็ไปเตือนนะคะ
ไปเตือนแล้วนะคะเตือนแล้วไม่ฟัง เตือนแล้วไม่สน ครับ
เจ้าของที่พักโทรแจ้งตำรวจนะคะ
แต่ปัญหาคือไม่มีสัญญาณโทรไม่ติด โทรไม่ติด สุดท้ายแล้วคือ
ก็ต้องฟังเสียงมอไซค์ของไอ้พวกนี้เหรอ?
ถูกสุดท้ายแล้วคือทำใจอย่างเดียวคุณภาคภูมิคือต้องอุดหู
เลยถ่ายคลิปแล้วก็โพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลนะคะ
เพื่อที่จะเตือนนะคะว่านักท่องเที่ยวต้องรักษามารยาทส่วนรวม
ต้องเห็นใจคนอื่นที่เขาไปพักผ่อนท่องเที่ยว
ในสถานที่ที่เป็นส่วนรวมแบบนี้ค่ะ
คุณจะเห็นแก่ตัวทำแบบนี้ไม่ได้

ไม่รู้เหมือนกันถ้ารู้ตัวจะไม่ทำตั้งแต่แรก
ถ้าเผลอทำไปเตือนก็ต้องหยุด
แต่ถ้าเกิดไม่หยุดก็อาจจะไม่รู้ตัว
เมื่อไหร่จะมีเสียงเครื่องมอเตอร์ไซค์บลูทูธ

ว่ามันอยากเบิ้ลอะไรก็ให้มันเบิ้ลไปใช่ไหม